สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอแหวกเรื่องโควิด
หนึ่งเก้า หยิบเอาเรื่อง ที่เป็นประโยชน์และเราควรจะทราบเอามาเล่าให้ฟังหน่อย
เป็นเนื้อหาเพิ่มเติมมาจากที่เคยพูดไว้แล้วว่า
สังคมไทยในช่วงเวลาที่ผ่านมาเรามีปัญหามากเรื่องกระบวนการยุติธรรม
ทั้งชั้นต้นในส่วนของตำรวจ ชั้นกลางในส่วนของอัยการ
ไม่วายแม้กระทั่งชั้นศาล
แต่นี้ประเด็นที่จะหยิบมาวันนี้ก็คือว่า
คนจนเวลาตกเป็นผู้ต้องหาไม่ว่าจะคดีเล็กคดีใหญ่
ส่วนใหญ่ ปล่อยตัวชั่วคราวไม่ได้คือขอประกันตัวไม่ได้
เหตุผลสำคัญที่ขอประกันตัวไม่ได้ก็คือไม่มีหลักทรัพย์ไม่มีเงิน
ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาวางประกันตัว
คนเหล่านี้เมื่อตกเป็นผู้ต้องหาไม่มีหลักทรัพย์มาประกันตัวให้ปล่อยตัวชั่วคราว
แปลว่า ต้องไปอยู่ในคุก เพื่อรอการพิจารณาคดีให้ศาลตัดสิน
ถ้าสารตัดสินว่าไม่ผิดก็ออกจากคุกกลับบ้าน
ที่อยู่ในคุกไปแล้วเนี่ยก็เท่ากับติดคุกฟรี
บางคดีเนี่ยกว่าศาลจะตัดสินใช้เวลาเป็นปี ก็อยู่ในคุกอย่างนั้นน่ะเป็นปี
พอสารตัดสินปรากฏว่ามีความผิด สารให้ตัดสินจำคุกเพียงหกเดือน
แต่ติดคุกมาแล้วอยู่ในคุกมาแล้วปีหนึ่ง
เท่ากับว่าติดคุกฟรีไปหกเดือนติดคุกจริงตามคำพิพากษาหกเดือน
ลักษณะอย่างนี้เกิดขึ้นกับคนจนเท่านั้นแหละครับ
เกิดขึ้นกับคนจนคนไม่มีตำแหน่ง คนมีเงินคนมีตำแหน่ง
เขาใช้ตำแหน่งประกันตัวคนมีเงิน จะเรียกหลักทรัพย์ ประกันตัวเท่าไหร่
เขาก็มีเงิน รอจนกว่าศาลจะตัดสินถ้าทำความผิดก็ไปเข้าคุก
ถ้าไม่ทำความผิดก็ไม่ต้องเข้าคุก
ท่านมองเห็นความเหลื่อมล้ำเรื่องแบบนี้ไหมล่ะครับ
ว่าทำไมคนจนจึงต้องเสียเปรียบ ทำไมคนจนจึงตกอยู่ในสภาพอย่างนี้
เรื่องนี้ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันมานานแล้ว
พอท่านขึ้นมาเป็นประธานศาลดีกา ท่านบอกเรื่องนี้ควรจะได้รับการแก้ไข
ควรที่จะทำให้คนที่ไม่มีที่ตกเป็นผู้ต้องหา ผิดหรือไม่ผิดไม่รู้
แต่เขาไม่ควรจะไปอยู่ในคุก
เขาควรจะได้รับการประกันตัวออกมา

รอจนกว่าสารจะตัดสินว่าผิด
เขาจึงเข้าไปอยู่ในคุก

คนประเภทนี้อยู่ในคุกเยอะแยะครับ

ท่านจึงวางเป้าหมายหลักว่า
การยกระดับการคุ้มครอง

เกี่ยวกับการปล่อยตัวชั่วคราว

ลดการคุมขังที่ไม่จำเป็น

นี่เป็นนโยบายที่ท่านประกาศชัด

รองประธานศาลดีกานำคณะ

ชื่อเมธินีชะโลธร

โครงการนี้ครับโครงการขับเคลื่อนนโยบายนี้

สิทธิกับผู้ต้องขัง

นางเมธินีได้แบ่งคณะทำงาน
พร้อมผู้พิพากษาในพื้นที่ภาคแปด
ออกเป็นกลุ่มกลุ่มละสามคนให้ความรู้กับผู้ต้องขังให้ทราบถึงสิทธิส่งเสริมให้ยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวโดยไม่ต้องเสนอหลักประกัน พร้อมคำร้องขอประกันใบเดียว
ใบเดียวคือไม่ต้องกรอกอะไรยุ่งยากหรอกครับ
เรื่องการปล่อยตัวชั่วคราวที่ให้สารทำ ทำงานเจ็ดวันเต็มด้วย
เอ่อเรื่องศาลทำงานเจ็ดวันเต็มนี่ก็น่าคิด
แล้วต่อมาที่ศาลจังหวัด ภูเก็ต

ของประธานสารดีกาเป็นการยกระดับการคุ้มครองสิทธิ
และเสรีภาพขั้นพื้นฐานของผู้ต้องหาหรือจำเลย
โดยกำหนดมาตรการขอปล่อยตัวชั่วคราวที่มีประสิทธิภาพ
โดยคำนึงถึงสิทธิเสรีภาพความสะดวกรวดเร็ว
การลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงสิทธิการปล่อยตัว ชั่วคราว
โดยไม่มีหลักประกัน อันนี้ก็เท่ากับว่าช่วงที่รอ
รอสารตัดสินเขาก็ได้กลับไปอยู่กับครอบครัวหนึ่ง
อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นข่าวดีวันก่อนก็เอามาขีดเส้นใต้ให้ฟังแล้ว
เรื่องของคนที่ตกเป็นผู้ต้องหา คือ การเปิด สารให้ยื่นประกันตัวได้
ในวันหยุดราชการ เวลาเราถูกจับถ้าจับในวันปกติ
เอาไปโรงพักโรงพักก็นำไป ไปฝากขังศาล แล้วได้ประกันตัว
แต่ที่มันเป็นปัญหาก็คือว่ามีคดีเยอะเลยครับ
ฝ่ายโจทย์เนี่ยทนายฝ่ายโจทย์จ้องอยู่แล้ว
สมมุติวันนี้วันศุกร์ เอาหมายจับไปจับวันศุกร์
พอไปจับวันศุกร์ วันเสาร์วันอาทิตย์ประกันตัวไม่ได้
สารไม่เปิดให้ประกันตัว เมื่อประกันตัวไม่ได้ทำยังไง
ก็ต้องไปนั่งนั่งนอนนอนอยู่ในห้องขังโรงพักนั่นแหละ
ผิดหรือไม่ผิดไม่รู้ ก็ไปอยู่ในห้องขังโรงพัก
ห้องขังโรงพักบางแห่งก็แออัดสกปรกแออัด
ก็ต้องไปทนอยู่อย่างนั้น วันรุ่งขึ้นวันจันทร์
จึงไป พาไปฝากขังแล้วก็ขอประกันตัวออกมา
ถ้าประกันตัวได้ก็ได้กลับบ้านไม่มีเงินประกันตัวก็
ไปอยู่ในคุกอย่างที่ว่านั่นแหละ แต่ว่าต่อไปนี้
สารไม่ว่าวันไหน วันเสาร์วันอาทิตย์
วันหยุดยาวศาลก็จะทำงาน
เปิดโอกาสให้ตำรวจเอาผู้ต้องหาไปฝากขัง
เพื่อประกันตัว อันนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายที่
ขจัดปัญหาความเหลื่อมล้ำทางสังคม เรื่องนี้ศาลท่านก็เดินหน้าไปแล้ว
ผมคิดว่านี่เป็นมิติหนึ่งของความยุติธรรม
ลองฟังความเห็นของ ผู้พิพากษา
สารอุทธรณ์ ประจำสำนักงานศาลชื่อ
นายนาวีสกุลวงธนา ท่านบอกว่าจากที่ไปคุยกับผู้ต้องขัง
ถ้าหากเขามีเงินเขาคงได้ประกันตัวไปแล้ว
แต่ผู้ต้องขังหลายคนไม่มีเงินจึงต้องอยู่ในเรือนจำ
เราจึงเข้าไปดูแลให้ความรู้กับกลุ่มคนเหล่านี้
คาดว่าจะมีหลายคนในวันเดียวกันนี้ที่ยื่นคำร้องใบเดียว
แล้วได้ปล่อยตัวออกมา เราให้ความรู้ว่า
คุกไม่ได้มีไว้เพื่อขังเฉพาะคนจนเท่านั้นนี่
ประโยคนี้ถูกใจเลยครับเพราะว่าคนก็จะติฉินนินทาว่า
คุกมีไว้ขังคนจน ทั้งหมดนี้คือเรื่องดีๆที่ต้องนำมาขยายความ
ให้คนในสังคมพลอยชื่นชมสาธุ กับ นโยบายของประธานศาลฎีกาคนใหม่ด้วย
ศาลท่านก็ทำหน้าที่ของท่าน ท่านก็เดินไปไกลแล้วครับ
ไกลกว่าคณะทำงานปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมแล้ว
เหลือแต่ว่า ในชั้นตำรวจ ซึ่งเป็นการอำนวยความยุติธรรมเบื้องต้น
ชั้นตำรวจก็คือชั้นพนักงานสอบสวน ตอนนี้ต้องรอกฎหมายใหม่
ที่จะออกมาในพรบตำรวจเพื่อกำหนดกฎเกณฑ์เรื่องของการสอบสวนในชั้นตำรวจ
แต่ว่าไม่ต้องรอกฎหมายก็ได้ครับ ถ้าตำรวจมีความสำนึก
ที่จะให้ความสำคัญกับเรื่องความยุติธรรมการสอบสวนในชั้นตำรวจ
จะต้องตรงไปตรงมาโปร่งใส อย่าให้มีปัญหา
เพราะถ้าตำรวจไม่โปร่งใส มีการรับเงินรับทองมีการใช้วิ่งเต้นเส้นสาย
คนถูกกลายเป็นผิดคนผิดกลายเป็นถูก อย่างนี้
สังคมไทยไม่มีวันสงบหรอกครับ หยิบเอาเรื่องดีๆของศาลมา
วันนี้มาขีดเส้นใต้ให้กำลังใจท่านครับ
ท่านมาถูกทางแล้วท่านเกาถูกที่คันแล้ว
สังคมนี้จะคอยให้กำลังใจท่านครับนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ